วันนี้เรามีข่าวอัปเดตของหมอลำคนซื่อ
ท็อปนารกรของเรามาฝากด้วยนะคะ
เสียงดีมากเลยจากคณะระเบียบวัฒนศิลป์

จะไปเป็นนักแสดงท่านหนึ่ง

ก็คงไม่ได้แบบว่าทิ้งทางใดทางหนึ่งหรอกก็เลือกทั้งสองทาง

ใช่แม้ว่าตอนนี้คณะระเบียบวัฒนศิลป์นะจ๊ะจะอยู่ในช่วงของการปิดฤดูกาล
ทำให้พระเอกหนุ่มท็อปนารกรเนี่ยมีคิวมารับงานแสดงแบบเต็มตัวค่ะ
ซึ่งละครเรื่องมนรักลูกทุ่งสองห้าหกเจ็ดเนี่ย
เรื่องนี้ถือเป็นละครเรื่องแรกของหนุ่มท็อปเลยก็ว่าได้
ปกติค่ะจะเห็นแต่คอนเสิร์ตไงมีคอนเสิร์ตบ้างมีภาพยนตร์บ้าง
แต่ครั้งนี้มาแบบเต็มตัวพร้อมนะคะยอมรับเลยว่า
ผมเนี่ยดีใจมากเลยที่ได้โอกาสได้ลองทำอะไรใหม่
มันเหมือนเป็นแบบว่าการหาประสบการณ์ไปในตัวครับ
ส่วนเรื่องของคิวงานไม่ต้องห่วงนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้อง
เพราะว่าทางกองเนี่ยเขาล็อกวันถ่ายเรียบร้อยแล้ว
สามารถเคลียร์คิวได้ลงตัวแน่นอน
ส่วนคนที่เมาส์ว่าอุ๊ยจะทิ้งงานหมอลำหรือเปล่านั้น

เจ้าตัวค่ะก็ยืนยันว่าไม่ทิ้งแน่นอน
งานหมอลำไม่ทิ้งแน่นอน
เดี๋ยวไปฟังเสียงหนุ่มท็อปกันเลยจ้า
แสดงปกติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนไม่ทิ้งงานหมอลำครับ
เพราะว่าการแสดงหมอลำนี้ถือว่าเป็นหลัก
อันนี้เป็นโอกาสที่เราได้รับก็ถือว่าเป็นงานรองที่เราได้ทำ
ก็หวังว่าการแสดงละครเรื่องนี้ก็อาจจะมีแฟนคลับทางละครติดตามไปดูหมอลำด้วยนะครับ โอ้ยไม่ทิ้งนะจ๊ะยังไงก็งานละครก็เล่นงานร้องเพลงก็รับ
เตรียมจะขยายสาขาเพิ่มมาอีกหนึ่งสาขาที่บ้านเกิดอย่างอำเภอศรีคิ้วค่ะ
เร็วนี้พร้อมบอกแม่ถ้าว่างก็ไปอุดหนุนนำเด้อ

ตอนที่จะทำหมูกระทะนี่คือวางแผนว่าตัวเองจะไม่ได้ดูแลเองอยู่แล้วครับ
วางแผนให้แม่ดูแลแต่ช่วงแรกที่เราทำเราอะไรอย่างนี้เราต้องช่วยแม่ดู
เพราะว่าแม่ผมก็ไม่ได้มีความรู้ประสบการณ์แล้วไม่เก่ง
ผมก็ไม่เก่งนะครับแต่ว่าเพียงแค่ว่าต้องช่วยกันดู
แต่พอมันลงตัวปุ๊บก็สบายใจเราก็กลับมาลำได้อย่างมีความสุขไม่ต้องกังวล
คิดไว้ว่าอยากต่อยอดให้มันดีกว่านี้
ซึ่งถ้าเกิดเรามีโอกาสได้ต่อยอดในสิ่งที่เราอยากทำเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะดี
โดยเฉพาะร้านหมูกระทะผมผมก็อยากจะต่อยอดไปเรื่อยเหมือนกัน น้องเขาบอกว่ามันก็เป็นการวางแผนหน่อยๆ เป็นการวางแผนเรื่องธุรกิจเขา เออนะคะน่ารักทีเดียวนะคะ ใครอยู่แถวนั้นก็สามารถอุดหนุนน้องได้ ได้ข่าวว่าน้องเขาขายดวงขายดี เรื่องธุรกิจ